เรื่องของภัยของคนกรุงหน่อยนะครับ
ไม่ใช่แค่ของคนที่เป็นผู้โดยสารรถแท็กซี่เท่านั้น

มีผู้หญิงคนหนึ่งครับเธอก็นั่งรถแท็กซี่ไปนะครับ
ขณะที่กำลังนั่งอยู่บนรถแท็กซี่เนี่ย
มีคนร้ายบุกขึ้นมานะฮะบุกขึ้นมาบนรถ
มาจี้มาขู่บังคับโชเฟอร์รถ
สุดท้ายเนี่ยเขายอมปล่อยเธอลงนะฮะ แต่เธอเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ได้ครับ โอ้โห
ไปไกลแล้วเดี๋ยวมีรถส่ง หนูขอ

เขาลงรถตู้เนี่ย

ยังดีที่ปล่อยให้เธอลงนะ ถูกต้องฮะช่วงค่ำหน่อยนะครับ
ข้างในมันดูมืดมืดหน่อยนะครับเป็นผู้ชายรูปร่างผอมอยู่ดีดีก็เปิดประตู
เห็นก็ไม่ค่อยชัดเธอก็รีบถ่ายบันทึกคลิปวิดีโอไว้ก่อน
แต่ผู้ชายคนนี้จี้บังคับบอกให้โชเฟอร์แท็กซี่ขับรถไปแถวย่านมีนบุรี
ส่วนตัวผู้หญิงคนนี้เธอนั่งขึ้นมาเนี่ยจากบ้านย่านหนองจอก
จะไปธุระอีกที่หนึ่งนะอยู่ดีเนี่ยคนร้ายคนนี้ขึ้นมานะครับ
แต่ว่าเธอโชคดีที่เขายอมปล่อยเธอลงไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
หญิงสาวในคลิปเนี่ยอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
บอกว่าเรียกแท็กซี่แถววัดทรัพย์สโมสรย่านหนองจอก
ให้ไปส่งที่บ้านในซอยเรียบวารีห้าสิบเก้า
ระหว่างทางช่วงที่รถกำลังชะลอเลี้ยวยูเทิร์น
อยู่หน้าซอยเรียบวารีห้าสิบเจ็ดนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่ง นุ่งกางเกงสามส่วนใส่หมวกแก๊ป

นุ่งกางเกงสามส่วนใส่หมวกแก๊ปแล้วก็ถือมีดอายุประมาณสี่สิบปี
ลงมาจากแท็กซี่อีกคันนึงแล้วเข้ามาที่แท็กซี่คันของเธอเนี่ย
เปิดประตูข้างหน้าฝั่งข้างคนขับชักมีดออกมาจี้โชเฟอร์แท็กซี่

ตอนที่จี้บอกต้องไปย่านมินบุรีเนี่ยเธอก็พยายามพูด

เขาก็ปล่อยเธอลงที่ปากซอยเรียบวารีห้าสิบเก้านะครับ

เธอก็รีบเดินไปหาเพื่อนที่บ้านอยู่แถวนั้น
โดยอาการตื่นตกใจเล่าให้เพื่อนฟัง
แต่เธอก็ไม่ได้ทิ้งพี่แท็กซี่คันนี้นะฮะ
เธอก็โทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งบอกว่าเนี่ยเจอเหตุแบบนี้แบบนี้
ยังไงช่วยสกัดช่วยดูให้หน่อยนะครับ

เราได้คุยกับเธอนะครับทางโทรศัพท์นะฮะ

ไม่นานเท่าไหร่ คือขึ้นมาเปิดประตูแล้วก็นั่งแล้วก็จี้เลยใช่ไหมฮะ อืมเขา ใช่ค่ะ

บ้างครับตอนนั้น เขาบอกว่าให้ขับไปขับไปค่ะไม่ต้องพูดมาก แล้วเขาได้ยุ่งอะไรกับเราไหมครับ
คนที่ก่อเหตุอะ ไม่ค่ะ เขาไม่ได้ทำอะไรเราเลยใช่ไหมฮะ ไม่ได้ทำค่ะ อืมแล้วตอน
เราถึงที่หมายหรือยังครับหรือว่าลงกลางทาง
ก็ไม่รู้ว่าพี่แท็กซี่คันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
เราก็พยายามเช็คข้อมูลข่าวสารอยู่

แต่น้องเขาบอกว่าเขาก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้
เผื่อพี่โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้

ก็ต้องล็อกประตูไว้ก่อน จริงค่ะทุกคันนะคะ

เวลาไปจอดติดไฟดงไฟแดงจอดอยู่ที่ไหน